อัปเดตเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยกันก่อนนะฮะ
วันนี้โควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นมาสองหลัก
น่าดีใจสบายใจหน่อยห้าสิบรายเท่านั้นนะฮะ
แต่ก็ยังไม่วางใจหรอกคุณผู้ชมมันเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา

ก็เป็นสิ่งที่เราต้องย้ำเตือนกัน
ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเขาย้ำแบบนี้ว่า
เหตุการณ์ในครั้งนี้มันสอนให้ทุกคนได้รู้ว่า
เราไม่ควรจะยืมจมูกคนอื่นหายใจ

ถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์
หมายความว่าเราต้องมีการเตรียมพร้อมด้วยตัวของเราเอง
เราจะไปขอให้ใครมาให้เราคงยาก
ก็ต้องมีการเตรียมให้มันพร้อมเอาไว้ก่อนนะครับ

เรื่องของการแถลงข่าวประจำวันจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน

มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมา ห้าสิบ ราย
กลุ่มเดิมแหละครับที่ไปติดมาจากคนที่ติดอยู่แล้ว
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดยี่สิบเจ็ดราย
ไปในแหล่งชุมชนสามรายอาชีพเสี่ยงห้ามราย
บุคลากรทางการแพทย์ยังเพิ่มมาอีกสี่รายครับ
แล้วก็สอบส่วนโรคหาแหล่งติดเชื้ออีกแปดราย
จำนวนนี้มีสี่รายที่พบว่า
เขามาจากที่ภูเก็ตนะฮะก็มีการติดเชื้อมาจากภูเก็ตด้วย
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเพิ่มเติมมา เจ็ดสิบสาม รายนะฮะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมา๑ศพด้วยกัน
สำหรับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายที่สามสิบสามเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสามปี
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับที่ฉะเชิงเศร้า
ตอนแรกเขามีอาการถ่ายเหลวอาเจียนปวดบิดที่ช่องท้อง
วันต่อมาก็มีไข้ขึ้นมาหายใจเร็วเลยนะฮะแล้วก็ความดันโลหิตต่ำ
แพทย์ก็เลยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อาการก็มีอาการปอดอักเสบร่วมด้วยค่อนข้างจะรุนแรง
สุดท้ายไปตรวจก็พบว่าเป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธร
จากว่าอาการค่อนข้างจะวิกฤตสุดท้ายก็เสียชีวิตเจ็ดเมษายนตอนตีสอง
ผลออกมาก็คือติดโควิดสิบเก้ามารู้ผลในวันที่แปดคุณผู้ชม
แต่เธอนั้นเสียชีวิตไปก่อน ส่วนยอดสะสมตอนนี้ทั้งประเทศอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
กลับบ้านไปแล้ว หนึ่งพันสิบสาม ราย รักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่สามสิบสามศพครับ
ตอนนี้เนี่ยมันก็มีจังหวัดที่โอ้โหน่ายินดีนะเป็นจังหวัดสีขาว
ปลอดโควิดสิบเก้าจากสิบเนี่ยเหลือเก้าแล้วนะฮะ
ตอนนี้ถูกตีป้อมไปอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะก็คือพังงา
เหลือแค่เก้าจังหวัดที่ยังไม่มีคนติดโควิด๑๙
ก็คือกำแพงเพชรชัยนาตราดน่านบึงกาลพิจิตรมรนองสิงห์บุรีแล้วก็อ่างทอง
วันนี้เนี่ยมีไฟล์บินนำคนไทยกลับมาจากเนเทอร์แลนด์ สิบห้า คน
สิงคโปร์สิบแปดคน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแน่นอนฮะ
เข้ามาปุ๊บต้องถูกกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
และพรุ่งนี้ก็จะมีคนไทยกลับมาจากรัสเซียอีกสามสิบห้าคน
ญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนทั้งหมดคือกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
จากสหรัฐคุณผู้ชมนะตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานกับฝ่ายความมั่นคงอยู่
เนื่องจากว่าสหรัฐจะนำเครื่องบินมารับกำลังพลของสหรัฐที่อยู่ในไทยด้วย
ซึ่งอาจจะมีความชัดเจนได้ว่าจะได้กลับบ้านเร็วนี้ในส่วนของกลุ่มที่รายงานไป
สำหรับการดำเนินคดีนะฮะเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล์มีคนฝ่าฝืนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ หนึ่งพันแปดสิบสาม คดีเข้าไปแล้ว แล้วก็ตักเตือน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนครับ
ล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้ก็มีการประชุมร่วมกันกับโรงพยาบาลที่ปฐุม
เพื่อวางมาตรการรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ
ก็บอกว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากโควิด สิบเก้า คือเรา นะฮะจะไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจอีกต่อไป
เพราะว่าของบางอย่างที่มันจำเป็นไทยต้องผลิตเองให้ได้
ในการจัดหามามันก็ได้แค่สองแสนกว่าเม็ดมันไม่พอหรอกเพราะต้องใช้อีกเยอะมากมาย
ดังนั้นเราต้องพยายามผลิตทุกอย่างเองให้ได้
นอกจากนี้แสดงความมั่นใจด้วยว่ามาตรการงดการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในกรุงเทพ
ซึ่งถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งในมาตรการที่จะเพิ่มระยะห่างทางสังคมได้
ลดปริมาณผู้ป่วยได้นะโดยเฉพาะช่วงสงกรานที่กำลังจะมาถึง
ร่วมมือร่วมใจกันสงกรานนี้อยู่บ้านกันก่อนแล้วกัน